มันมีหลายข่าวนะที่เวลามีการทะเลาะกันอะไรเกิดขึ้นแล้วนัดเคลียร์กันเนี่ยจะชอบบอกว่าให้แบบกราบเท้าสิ
กราบเท้าขอโทษสิแต่เหตุการณ์เนี้ยเหมือนมันยิ่งไปกว่านั้นอีกค่ะ
เพราะว่าผู้ชายคนนี้ถูกยิงขณะที่ลักษณะเหมือนกำลังก้มกราบอยู่อะค่ะ
คือขออนุญาตเบลอภาพนะคุณผู้ชมแต่อันนี้คือเหมือนเขานั่งหันหลังให้กล้องนะ
นั่งแบบทับส้นเท้าตัวเองอยู่แล้วก็คือตัวเนี่ยแนบลงไปกับพื้น
มืออยู่ในลักษณะเหมือนก้มกราบอะค่ะ อ๋อมืออยู่อย่างนั้นด้วย
มืออยู่ลักษณะเหมือนก้มกราบแล้วที่หลังเนี่ยมีรูกระสุนสามนัดทะลุหน้าอกเสียชีวิตเลยนะคะ
ครับซึ่งโอ้โหตอนที่ภรรยามาเห็นศพเนี่ยช็อกเลยค่ะ
ขอจับหน่อย ป๊า ป๊า ป๊า ป๊า

ป๊า
ระวังระวังแกเป็นลมนะจับแกไว้นะ
นี่ค่ะเธอบอกเจ้าหน้าที่บอกขอจับ
คือจริงเธอตามหาสามีมาหนึ่งวันก่อนหน้าแล้วนะ
เพราะติดต่อไม่ได้แล้วสุดท้ายเธอเนี่ยคือคนที่พบศพเป็นคนแรกอะค่ะ
เสียชีวิตบริเวณบ่อปลาในพื้นที่ตำบลนครปฐมนะคะ ผู้ตายเนี่ยอยู่ในสภาพนั่งพับขาหน้าก้มจรดพื้นดิน ตัวแนบไปกับพื้น คล้ายกับก้มกราบ
เสื้อสีขาวกางเกงขาสั้นมีบาดแผลถูกยิงกลางหลังสามนัดทะลุหน้าอกหน้าเนี่ยเลือดโชกไปหมดเลยค่ะ
เบื้องต้นน่าจะเสียชีวิตมาเนี่ยไม่ต่ำกว่า สี่ถึงหก ชั่วโมง ทราบชื่อคือในเล็กปิ่นโรจน์นะคะ อาชีพคือเลี้ยงปลาแต่เขาเคยเป็นอดีตผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบด้วยค่ะ
มีปลอกกระสุนปืนขนาด เก้า มม สามปลอกตกอยู่ ห่างไป สองร้อย เมตร มีรถกระบะผู้ตายจอดติดเครื่องอยู่ด้วย
นางสาวศาสิภาค่ะภรรยาของผู้ตายนะเธอเป็นแม่ค้าขายอาหารทะเลเธอเล่าบอกว่าเธอคือคนพบศพสามีเป็นคนแรกแต่เธอเป็นภรรยาคนที่สองนะ
คือในเล็กเนี่ยมีภรรยาสองคนนะคะเขาบอกว่าเมื่อวานพยายามติดต่อในเล็กตั้งแต่บ่ายสามโทรเท่าไหร่ก็ไม่มีใครรับ
ก็คิดว่าเออนายเล็กอาจจะทำงานเคลียร์บัญชีอยู่หรือเปล่าเพราะทุกวันที่ห้าเนี่ยจะต้องจ่ายเงินให้กับคนงาน
สักพักภรรยาคนที่หนึ่งโทรมาบอกติดต่อเล็กไม่ได้เธอก็เอ๊ะยังไงดี จนกระทั่งมืดก็เปิดกล้องวงจรปิดเช็คภาพว่าในเล็กขับรถมาหรือเปล่า
บอกไม่เห็นในเล็กแต่เห็นเหมือนดวงไฟอะไรประหลาดวนเวียนอยู่หน้าบ้านก็ใจไม่ดี
จนกระทั่งเช้ามืดอีกวันหนึ่งค่ะตีสามจะตื่นออกไปขายของแวะไปดูบ่อปลาที่ในเล็กเช่าเอาไว้ซะหน่อยซิเผื่อจะแบบแวะไปให้อาหารปลาอะไรยังไงหรือเปล่า
ไปถึงปุ๊บเจอรถกระบะในเล็กจอดติดเครื่องอยู่แต่เปิดรถดูไม่เจอในเล็กเลยเดินเข้าไปหา เจอนายเล็กถูกฆ่าอยู่ในสภาพนี้เลยค่ะ
พอมาถึงปุ๊บสต๊อปไฟประตูรั้วเปิดเราบอกว่าป้าหนูก็เลยพูดว่าบอกว่าป้าป้าอยู่ในนี้เหรอ
ก็เลยเข้ามาพอเข้ามาเห็นรถก็เลยโทรบอกว่าปอยป๊าอยู่ในบ่อละเอียด แต่ไม่เห็นตัวป๊า เขาติดเครื่องไว้ทั้งคืนเลย
คือหมายถึงว่ารถติดแต่ยังไม่เจอตัวเพราะว่าตัวต้องเข้าไปในป่านี้
ใช่ค่ะเพราะว่าที่แกเนี่ยเพราะว่าแกตอนที่ว่าเนี่ยแกกะว่าน่าจะแบบว่า จอดรถแป๊บเดียวเดินดู
คุณพ่อเคยเปลยหรือเคยบ่นให้กับครอบครัวได้ฟังไหมว่ามีปัญหาหรือมีคู่อริมีศัตรูตรงไหนบ้างครับ ไม่
ไม่เลยครับผมเพราะว่าคือส่วนมากก็คือพอเวลาเขามากินข้าวที่บ้านเขาก็ไม่พูดอะไรเลยไม่ไม่เคยพูดเกี่ยวว่ามีปัญหาอะไรข้างนอกครับผม
เรื่องการเมืองแกยังเล่นอยู่ไหมมีปัญหาทางด้านการเมือง หรือการเงินกับใครบ้างหรือเปล่าครับ

หายไปคือทองน้ำหนักห้าบาทกับโทรศัพท์มือถือที่หายไป ขณะเดียวกันนะครับท่านผู้ชมครับ เราได้ภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับ
เป็นจุดสุดท้ายที่จับภาพขณะที่ผู้ตายขับรถกระบะอีซูซูสีแดงออกจากบ้าน
มาถึงทางแยกได้เลี้ยวซ้ายเพื่อจะไปบ่อปลา
โดยขับรถผ่านตรงนี้เวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบหกนาที ของเมื่อวานนี้นะครับ
อยู่ห่างจากจุดที่เจอศพประมาณห้าร้อยเมตร
ผู้ตายเนี่ยเขาขับรถออกจากบ้านเนี่ยที่ญาติบอกความจริงเนี่ยเริ่มจากตีห้าก่อนนะ
ขับรถออกจากบ้านห่างจากจุดเกิดเหตุหนึ่งกิโลเมตร
เพื่อจะเอากระบะไปให้คนงานเก็บดอกบัวคนละจุดที่เจอศพนะฮะ
แล้วก็ไล่ไปเรื่อยเนี่ยแต่ว่าเราได้ภาพวงจรปิดตรงนี้มา
ข้อมูลของตำรวจพบว่า มีพยานบริเวณที่ เกิดเหตุใกล้ๆนะครับ
ใกล้เคียงกับที่เกิดเหตุเห็นจักรยานยนต์ฮอนด้าเวฟสีดำแดงไม่ทราบแผ่นป้ายทะเบียน
มีผู้ชายสวมหมวกกันน็อกเป็นคนขี่ผู้หญิงใช้ผ้าสีดำคลุมปิดหน้า
นั่งซ้อนท้ายกันไปในพื้นที่บ่อปลาที่เจอศพ ตอนบ่ายสองนะฮะของเมื่อวานนี้ไม่นานนั้น ไม่นาน
หลังจากนั้นเนี่ยผู้ต้องสงสัยสองคนก็ขี่จักรยานยนต์ออกไปแล้วก็หายไปเลย
ซึ่งไม่รู้ว่าจะเกี่ยวข้องกันหรือเปล่า เดี๋ยวกำลังไล่ตรวจสอบแล้วก็ดูภาพจากกล้องวงจรปิดเพิ่มเติมอยู่นะครับ